ใส่จานดาวเทียมด้วย ใส่จานดาวเทียมจะได้ไม่เลียขาตัวเอง
เห็นภาพแบบนี้ก็น่ากลัวคุณผู้ชมแต่ดูน่ารักเรื่องน่ารักหน่อยดีกว่าค่ะ
ที่สวนนงนุษย์เนี่ยเขาจัดเป็นงานรับขวัญ
รับขวัญพลายบัวขาวค่ะเป็นช้างเชือกแรกที่คลอดในปีหกสาม
แล้วก็เป็นช้างเชือกที่เก้าสิบสองของสวนนงนุษ
เดี๋ยวดูความน่ารักหน่อยนะคะ
ตอนนี้มันยังไม่น่ารักนะ
ตอนนี้ยังลุ้นกันอยู่เลยตอนออกมาแบบนี้

ช้างกำลังตกลูกนะฮะ ออกมาแล้วโอ้ย ใช่ออกมาแล้วนี่คุณผู้ชมคือพลายบัวขาวค่ะ
ตกลูกจากแม่ก็คือพังอุบล
น่ารักเชียวตอนนี้ เริ่มเริ่ม ลุก ต้องพยายามลุกขึ้นยืนเลยนะ
นี่ตกลูกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ตอนเที่ยงห้าสิบหกนาที นี่แหละเจ้าพลายบัวขาวอุ้ย ครับ
เขาต้องแบบเนี่ยเขย่างวงแล้วก็จับมันยืน
ให้มันหายใจเป็นวิธีนะเป็นวิธี หมอช้างเขานะ ใช่
นี่ถือว่าเป็นเจ้าช้างน้อยเชือกแรกเลยนะคะ

แล้วก็เป็นเชือกที่เก้าสิบสองของสวนนงนุษย์พัทยา

แม่เนี่ยพังอุบลอายุห้าสิบสองปี

มีพังน้ำฝนพังเมษาพังดาวเด่นพังฝนทิพย์
แล้วก็พลายแก้วบุญตารวมถึงนี่ค่ะ
เป็นเป็นลูกเชือกที่หกก็คือพลายบัวขาวนั่นเองนะคะ

พลายเบิร์ตนี่เขาเป็นพ่อช้างพันธุ์ดีของที่สวนนงนุชนั่นแหละเลยแหละ

เมื่อวานนี้สวนนงนุษย์ก็จัดงานรับขวัญพลายบัวขาว
ก็เขาก็แสดงรับขวัญช้างมีนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษ

ปะพรมน้ำมนต์แล้วก็อยากให้มีความเป็นสิริมงคล

แม่หวงอยู่ ใช่ยังเอางวงแบบว่าเกี่ยวมา

ใช่พอดูเขาโตแล้วเนี่ยเริ่มแบบยืนเดินได้ดูน่ารัก
แต่ตอนตกลูกนี่ก็ลุ้นนะ